ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
ย่านพัทยาใต้ตรงนั้นคนค่อนข้างเยอะเลย
เป็นเหตุการณ์ล่อซื้อยาบ้าค่ะตำรวจเนี่ยเขามีสายนัดล่อซื้อยาบ้า
แล้วก็นัดส่งยากันวางกำลังเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พอผู้ต้องหาขับรถเข้ามาเนี่ยก็ใช้กำลังบุกเข้าเพื่อที่จะล้อมจับ
แต่ผู้ต้องหาขัดขืนกว่าจะจับได้ทั้งชุลมูลทั้งโอละหมาน
มีการยิงยางล้อรถยนต์ด้วยพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ

บอกไว้

สนไป
เปล่าครับพี่เปล่าครับ ฮะ

ไปหลังไหมไปหลัง
แจมือก่อน
โอ้โหต้องบอกว่าเหมือนในภาพยนตร์จริงนะคะ
นี่เป็นนาทีที่ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูทรหนองปลือชนบุรี
บุกล้อมจับนายวสันต์พุกประทุมที่ลานจอดรถของห้างบิ๊กซีพัทยาใต้ค่ะ
หลังจากที่ให้สายเนี่ยล่อซื้อแล้วก็นัดส่งยามาที่นี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่วางกำลังเอาไว้ทั่วพื้นที่แล้ว
พอนายวสันขับรถกระบะมาตามที่นัดหมาย
เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าจู่โจมจับเลยนะคะ
ใช้รถสามคันล้อมรถของนายวสันไว้
แต่นายวสันเนี่ยเร่งเครื่องพยายามที่จะฝ่าวงล้อม
แล้วก็ชนรถของตำรวจเสียหายไปสองคัน

เพราะว่าได้ยินเสียงปืนก็พากันวิ่งหลบหนีนะคะ
ยางถูกยิงไปแล้วสี่ล้อ นายวสันต์ก็ยังไม่ยอมจำนน ยังคงพยายามเร่งเครื่องอีก
ล้อรถไปตะกุยหินกระเด็นไปถูกตำรวจสองนาย
สุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อสักครู่ตำรวจเนี่ย
ปีนขึ้นหน้ารถของตำรวจที่ล้อมเอาไว้แล้วก็ใช้ด้ามปืนเนี่ย
ทุบกระจกฝั่งคนขับรถเพื่อเข้าไปล็อกตัวนายวสันต์สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ
จังหวะนี้นี่เอาด้ามปืนทุบกระจกแล้วแล้วก็เข้าไปล็อกตัว